คดีที่ตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง สามารถจับกลุ่มเครือข่ายค้ากัญชาทางออนไลน์รายใหญ่นะ
ก่อนหน้านี้คือเดือนมีนาคมตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งไปจับกลุ่มคนหนึ่งได้นะครับ
ค้ากัญชาออนไลน์แล้วก็มีการส่งทางปรายศนีย์ปรากฏมีการขยายผลจับกลุ่ม
พบว่าน่าจะเป็นเครือข่ายของป่าอามนะครับที่ค้ากัญชาออนไลน์รายใหญ่
ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งก็เลยตามไปที่ปรายศนีย์เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน
สังเกตดูซิที่ปรายศนีย์มีใครที่น่าจะเข้าข่ายแล้วมาส่งของหรือเปล่า
ปรากฏว่าไปพบผู้หญิงคนหนึ่งมาส่งของ สามสิบเก้า กล่อง
และทั้งหมดเป็นกัญชาล้วนนะครับ
จึงตามจับกลุ่มแล้วก็ขยายผลท้ายที่สุดจับกลุ่มป๊าอามได้
ป๋าอามคุณคิดว่าแก่ยังฮะ ยังนะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเอง แต่ได้ชื่อว่าเป็นป๋าอาม
เพราะว่าในแก๊งเขาส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงแล้วก็ป่าอามเป็นผู้ชาย
นะครับแล้วก็สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นเหล่านี้นอกจากกัญชาแล้วนะฮะ
น้ำหนักถึงสี่ร้อยกิโลกรัม
มีเครื่องซิลศูนยากาศหนึ่งเครื่อง
กล่องพัสดุปรายศนีย์สมุดบัญชีธนาคารมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้าน

ทองคำกระเป๋าแบรนเนมนาฬิการูรถยนต์อีก๓คัน
ตรวจยึดได้จากนางสาวสุวรรณาอบสิน
นางสาวฤทัยรัฐโภคานายอุดมศักดิ์ตรีพัก
หรือว่าป๊าอามแล้วก็นางสาวจิตตายะรังวง
ภายในคอนโดหรูแห่งหนึ่งย่านบางนาแล้วก็บ้านพักหลังหนึ่งย่านประเวท
หลังชุดสืบสวนมีข้อมูลว่าผู้ต้องหาทั้งหมด
ลักลอบขายกัญชาผ่านแอปพลิเคชันไลน์
โดยตั้งกลุ่มเฉพาะขึ้นมาเพื่อสั่งซื้อยาเสพติดเฉพาะเลยนะครับ
บอกว่ามีลูกค้าทั่วประเทศแล้วก็ต่อเดือนนะ
กัญชาได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละห้าร้อยกิโลกรัมคิดดู
ทั้งหมดเป็นเครือข่ายของป่าอามที่ขายกัญชาผ่านสังคมออนไลน์นะครับ
ซึ่งผู้ต้องหาก็ยอมรับสาภาพบอกว่าสั่งซื้อยาเสพติดทั้งหมดมาจากประเทศลาว
โดยกินส่วนต่างของราคาตลาดมีกำไรเดือนละล้านสองล้าน
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
บอกว่าผู้ต้องหาทั้งหมดมือพฤติการขายกัญชาผ่านสังคมออนไลน
มานานกว่า สาม ปี สามสิบ สาม ปีแล้วนะฮะ มีเงินหมุนเวียนในบัญชี สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาท
ซึ่งที่ผ่านมาจะใช้วิธีเปลี่ยนบัญชีธนาคาร
ที่ใช้โอนเงินในการขายยาเสพติดบ่อยครั้งเพื่อเป็นการตบตาเจ้าหน้าที่
แล้วก็มีรับทรัพย์สินเมื่อสักครู่เห็นไหมฮะรถหรูคอนโดดีเนี่ยนะครับ
แล้วก็บัญชีส่วนมากก็ซื้อมาจากอินเตอร์เน็ตเหมือนกัน
ราคาเล่มละ สองพัน บาทเป็นบัญชีปลอม
ซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่ายังมีผู้ร่วมในขบวนการนี้อีกจำนวนมาก
โดยตำรวจจะขยายผลจากบัญชีผู้สั่งซื้อ
แล้วก็ชื่อที่ปรากฏในแอปพลิเคชันไลน์
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ

ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภท๕
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
ส่วนทรัพย์สินที่ยึดได้ทั้งหมดของหรูแบรนดเนมเหล่านี้นะฮะ
จะนำส่งสำนักงานคณะกรรมการป้องกัน
และปราบปรามยาเสพติดหรือปปศ.
เพื่อเป็นการขายทอดตลาดต่อไปนะครับ